ไปต่อที่เรื่องเซลล์สาวขายปุ๋ยหายไปสามปี
สุดท้ายไปเจอกลายเป็นศพคางรถที่อยู่ในคลองนะฮะ
แต่ว่าก็เบื้องต้นก็คือใช่แหละนะฮะ
แล้วก็พุ่งปมเรื่องของชู้สาวน่าจะเป็นเหตุทำให้เกิดการสังหารขึ้นนะครับ
เหตุการณ์ที่ไปพบรถเก่งคันนี้นะฮะ
กไก่ดชดาหกสามสี่แปดกรุงเทพจมในครองชายนาฏป่าศักดิ์ที่สระบุรี
แล้วก็มีโครงกระดูกของผู้หญิงห่อด้วยผ้าปูที่นอนในรถ
ซึ่งคาดว่าเป็นศพของนางสาวกลิ่นเกษรวงสิง
เป็นเซลล์ขายปุ๋ยหายตัวไปสามปีแล้วก็เชื่อว่าเป็นการฆาตกรรมนะครับ
ผลตำรวจตรีชัยวัดอมรันวัฒน์ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสิงห์บุรี

ตำรวจต้องเร่งรัดพิสูจน์ให้ทราบได้ว่า
โครงกระดูกที่พบนั้นเป็นของนางสาวกลิ่นเกษรจริงหรือไม่
ถ้าใช่ก็สามารถเดินหน้าต่อได้นะ
ตอนนี้เนี่ยตำรวจมีประเด็นสืบสวน หนึ่งถึงสอง ประเด็น
แต่พุ่งเป้าไปที่เรื่องของชู้สาวเป็นหลักมากกว่า
ตอนนี้ก็ไม่อยากจะให้ไปกล่าวหาใครว่าใครเป็นคนทำ
แม้จะมีข่าวว่าไปมีความสัมพันธ์กับเสียคนนั้นเสียคนนี้ก็ตาม

แต่มีแล้วว่าใครเป็นผู้ต้องสงสัย
แม้จะผ่านมากว่าสามปีแต่เชื่อว่าตำรวจสามารถติดตามตัวผู้ลงมือก่อเหตุได้อย่างแน่นอนนะครับ
หนักน้อยน้ำหนักตอนนี้ก็ทางชู้สาวก็มีโอกาสมากที่สุดซึ่งซึ่งอีกสองสามอย่างเราก็พยายามจะดูทุกทางนะครับอย่าไปเราก็อย่าไปตัดประเด็นทุกอะไรไปเราก็มองมองในทุกภาพภาพรวมๆ นะครับ นั่นหมายถึงเราเริ่มแคบลงในตัวของผู้ต้องสงสัยถูกต้องไหมครับท่าน ก็ก็ ก็มีอยู่ไม่กี่คนละครับนะครับ ขณะที่ตำรวจนะฮะได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่หน้าโรงงานปุ๋ยแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอพระพุทธบาท
ก็จะเห็นนาทีที่รถยนต์ของผู้ตาย
คันนี้ฮะขับออกจากโรงงานช่วงตอนตีสามหกนาทีของวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพัน
ตีสาม หกนาทีกับสามสิบห้าวินาที
นะครับก็เห็นได้ว่ามียามรบพอของหน้าโรงงานเนี่ยคอยกดประตูเปิดให้
แต่คนในรถเนี่ยไม่ได้ลดกระจกลงมาก็เลยมองไม่เห็นเพราะว่าติดฟิล์มดำ
ไม่รู้ว่าใครเป็นคนขับทำให้ไม่สามารถจะมองเห็นข้างในได้เลย
ซึ่งไฟล์ภาพวงจรปิดที่ตำรวจมีนั้นเป็นช่วงเวลาที่อยู่ในโรงงาน
บางส่วนไม่สามารถจะเปิดได้เพราะว่ามันผ่านมาสามปีแล้วมันก็ลบโดนทับไปนะครับ
ตอนนี้ทำให้พยานหลักฐานจากกล้องวงจรปิดน่าจะไม่สามารถพิสูจน์ทราบได้ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างไร
ขณะที่ชุดสืบสวนสพนโดนได้ส่งดีเอนเอของนางลั่นธมวงสิง
ซึ่งเป็นแม่ของนางสาวกลิ่นเกษรเก็บจากกระพุงแก้มของแม่ไปเทียบเคียงกับ ดี เอ็น เอ ที่ได้จากศพในรถคันนั้นคือโครงกระดูก
ให้สำนักงานพิสูจน์หลักฐานหนึ่งจังหวัดปฐุมธานีตรวจสอบและรายงานกับทีมสืบสวนได้ว่าได้มีการเดินทางไปสอบปากคำพยานสำคัญที่พิจิตรแล้ว
หลังพบข้อมูลว่าเคยคบหากับผู้ตาย ผู้ชายที่พิจิตรคนนี้เคยคบหากับผู้ตาย จนเสีย มีเสียคนหนึ่งสั่งให้คนสนิทสะกดรอยตามผู้ตายแล้วพบว่าอยู่ด้วยกัน นะฮะผู้สื่อข่าวก็เลยเดินทางไปที่บ้านเกิดของนางสาวกลิ่นเกษรอยู่ที่จังหวัดชัยนาท ไปเจอนายทอดวงสิงห์อายุเจ็ดสิบแปดปีเป็นตา ของผู้ตายแล้วก็ไปเจอกับป้าของผู้ตาย
บันดาลให้จับคนร้ายให้ได้เพราะถือว่าเป็นการกระทำที่โหดเหี้ยมเหลือเกินนะครับ มันกังวลใจ ว่า ก็รอดูว่าเขาจัดการกันแล้วกัน อยากให้จับคนร้ายให้ได้
ให้ได้สิจับคนร้ายได้แต่ใครมั่งมันไม่อยากให้จับคนร้ายได้อะ
ก็คือให้เขารับโทษกรรมผลกรรมของ เขาไว้รับโทษกรรมผมกันกัน เนี่ย สาธุอาไปเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะให้ได้จับคนร้าย อืม
ได้โอ้โหโหดเยี่ยมเยี่ยมมาก ก็คาดว่าตำรวจคงจับผู้ต้องหาได้อีกไม่นานนี้